คนใช้เขาก็รอลุ้นกันว่าปีหน้าจะได้ใช้ไหมสรุปแล้ว

มันมีกระแสออกมาที่บอกว่า
จีนเนี่ยทางรัฐวิสาหกิจจีนเขาส่งข้อเสนอมาบอกว่า

แล้วก็คิดว่าตกลงเราจะรับข้อเสนอนี้ไหมอย่างไร
เรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

ได้มอบหมายให้บอร์ดขอสมกเป็นผู้ดำเนินการไปแล้ว
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารอฟังข้อสรุปที่ชัดเจนกัน
นายไพรินชูโชธาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

หลังจากที่มีการมอบนโยบายในการดำเนินงานให้กับ
ผู้บริหารองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกแล้ว

เร่งรัดโครงการจัดซื้อรถโดยสารปรับอากาศ

ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นของขวัญให้กับประชาชน

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประมูลโดยใช้วิธีการคัดเลือกนะคะ
ซึ่งก็มีเพียงบริษัทชอทวีจำกัดเพียงรายเดียวที่มายื่นข้อเสนอ
สูงกว่าราคากลางร้อยละสิบจากที่เคาะเอาไว้ที่ สี่พันยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันในวงเงิน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ถูกกว่าราคากลาง ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
หรือน้อยกว่าร้อยละสิบแถมยังเสนอแถมอีกด้วยนะ คือซื้อ สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน ได้แถมอีก สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน คือ หนึ่ง แถม หนึ่ง ไปเลย
รวมถึงยังจะดูแลซ่อมบำรุงระยะยาวสิบปีให้ด้วยดูเป็นข้อเสนอที่ดี
แต่ว่ายืนยันตอนนี้ไว้ก่อนนะคะว่ายังไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยหน่วยงานของรัฐ
รวมทั้งรัฐวิสาหกิจเวลาจะทำจัดซื้อจัดจ้างก็ต้องยึดเอากฎหมายนะฮะเอา
เอาระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างเป็นเกณฑ์ครับ
ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเขาก็ย้ำนะคะว่า
การประมูลจะต้องดำเนินการภายใต้กฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเป็นหลัก
โดยสัปดาห์หน้าทางคณะกรรมการขอสมกเขาจะมีการประชุมกัน
เพื่อพิจารณาข้อเจรจาแล้วก็ข้อตกลงร่วมกับเอกชน
ตามข้อกฎหมายและพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ
รวมถึงจะสรุปผลชัดเจน ก็เชื่อว่าสัปดาห์หน้าข้อยุติทั้งหมดจะออกสู่สายตาประชาชนแน่นอน อืมครับ